คุณผู้ชมคะตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทั้งเรื่องของการลาดตระเวนเรื่องของความเสี่ยง
ไปจนถึงการบาดเจ็บและเสียชีวิต
และปัญหาต่างที่เกิดขึ้นจริงในการทำหน้าที่
วันนี้เราจะมีการนำเสียงสะท้อนของผู้พิทักษ์ป่า

จะมีแนวทางในการแก้ไขหรือว่าช่วยเหลืออย่างไรบ้าง
ไปติดตามได้จากวีรบุรุษพิทักษ์ไพรในตอนสุดท้ายค่ะ
หากจะพูดถึงการเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ก็ไม่ได้มีความง่ายดายทุกคน
การคัดเลือกด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่ง

คือคนอย่างพวกผมยังท้อ ถ้าคนอย่างพวกผมท้อเนี่ย

เรามาช่วยดูแลทรัพยากรตรงนี้

เราก็ยังเฉยๆพอเราอยู่นานๆเราเริ่มรัก
เริ่มรักมันเห็นต้นไม้โดนตัด

เราก็ต้องเสียใจเพราะเราดูแลมันอยู่
มาเป็นอันดับหนึ่งก็เพราะว่าหน้าที่ในจุดนี้ไม่ได้สุขสบาย

อีกทั้งชีวิตส่วนตัวก็ต้องอุทิศให้ผืนป่า
อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่มีติดตัวไว้ประจำกาย
เพื่อปกป้องภัยอันตรายหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
ซึ่งเรามักจะได้ยินข่าวอยู่บ่อย
แต่ในความเป็นจริงมีจำนวนไม่เพียงพอ
บางคนต้องเดินตัวเปล่าเข้าไปทำภารกิจ
จากเสียงสะท้อนของเจ้าหน้าที่ป่าไม้
รถปลดทุกข์ได้พูดคุยกับนายธัญญาเนติธรรมกุล
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

จะอยู่เคียงข้างเจ้าพนักงานทุกนาย

ทางกรมกำลังจัดซื้ออย่างเร่งด่วน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้มีอาวุธครบทุกคน

กำลังจัดซื้อ สามพันเจ็ดร้อย กว่ากระบอกเนี่ย
แต่เนื่องจากติดขัดด้าน

ขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดซื้อ

แต่เสื้อกอนี่ กออ่อนนะ

ซึ่งในส่วนหนึ่งเราก็กำลังจะกระจาย

เฉลี่ยแล้วจะต้องรับผิดชอบพื้นที่กว่า สี่พัน ไร่

แต่เหตุใดผลตอบแทนกลับได้มาเพียงน้อยนิด

ส่งผลให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

จะดำเนินการแก้ไขเพื่อให้สวัสดิการดีขึ้น

ถ้ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
มันต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี

เจ้าหน้าที่มีสวัสดิการที่ดี
ถึงแม้มันจะไม่ได้ตามที่เขาต้องการมากนัก
แต่ผมอนาคตภายภาคหน้าผมเชื่อแน่ได้ว่า
สวัสดิการนี้ที่เขาจะได้รับเนี่ย

เข้าปฏิบัติภารกิจด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ
ไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเส้นทางข้างหน้า

ใครเล่าจะเป็นคนดูแลและพิทักษ์เจ้าหน้าที่
ผมก็พยายามจะแก้ตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการ
โดยการเพิ่มสวัสดิการขึ้นมา
เพื่อนำเงินดังกล่าวนี้มาสนับสนุน
เจ้าหน้าที่เวลาได้รับบาดเจ็บได้รับอันตราย
โดยเฉพาะบุตรหลานของเจ้าหน้าที่

โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นให้ทุนการศึกษา
หรือหลังจากบุตรหลานของผู้ได้รับบาดเจ็บ
หรือเสียชีวิตเนี่ย จบการศึกษา
กรมก็จะรับมาเป็นเจ้าหน้าที่

และสวัสดิการไม่คุ้มค่ากับหน้าที่

ก็จะเป็นคนลบร้าวให้เปลี่ยนอาชีพที่ไม่เสี่ยงตาย
แต่ถ้าว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ปกป้องประเทศ

จึงทำให้วันนี้คำปฏิญาณที่จะรักษาผืนป่า

ตราบที่พวกเขาวีรบุรุษพิทักษ์ภัย

พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน